ต่อกันที่เด็กสาวกลุ่มหนึ่งชาวปากีสถานนะคะ

ไปฝึกซ้อมมวยเพื่อหวังว่าวันหนึ่งจะติดทีมชาติค่ะ
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะเป็นเด็กสาวปากีสถาน
รุ่นอายุประมาณ แปดถึงสิบเจ็ด ปีจำนวนหนึ่งในนครกาจารีของปากีสถานค่ะ
ก็รวมตัวกันนะคะฝึกซ้อมมวยสากลสมัครเล่น
ซึ่งแม้ว่าบ้านพักของพวกเธอนะคะจะยังคงเหลือเศษซากแห่งสงครามกับการสู้รบ
แต่ก็ตั้งใจฝึกซ้อมมากค่ะ
เพื่อหวังว่าวันหนึ่งนะคะจะสามารถคว้าเหรียญรางวัลจากการแข่งขันระดับนานาชาติให้ได้ค่ะ
โดยเด็กสาวคนหนึ่งวัย สิบห้า ปีที่ชื่อว่าอุรุตกัมปรานี
นะคะที่มาฝึกซ้อมมวยในยิมแห่งนี้ก็บอกว่าเริ่มฝึกมวยตั้งแต่ยังเด็กค่ะ
แล้วก็หวังว่าวันหนึ่งจะเป็นนักชกเสื้อกล้ามทีมชาติปากีสถาน
เพราะแม้ว่าจะขาดแคลนอุปกรณ์และก็สิ่งอำนวยความสะดวก
แต่ก็ยังฝึกซ้อมกันอย่างมุ่งมั่น นอกจากจะทำให้ร่างกายแข็งแรงแล้วก็ยังสามารถป้องกันตัวได้ด้วยค่ะ